ที่ฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิป
รอบชิงชนะเลิศระหว่างบุรีรัมยูเนเต็ดเจอกับเบิงเกดอังกอร์
ซึ่งไทยรัฐทีวีจะถ่ายเท่าสดในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับ
ตอนนี้แฟนบอลทั้งสองทีมโดยเฉพาะของบุรีรำเดินทางถึงสนามแล้วนะครับ
หวังจะเห็นทีมสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์รายการที่สี่ในปีนี้ครับ
บรรยากาศก่อนการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ สองพัน
ระหว่างบุรีรัมยูเนเต็ดตัวแทนจากประเทศไทยกับเบิงเกตอังกอร์
แชมป์ลีกจากประเทศกัมพูชานะครับ
ตอนนี้ฝ่ายจัดการแข่งขันได้เปิดประตูให้แฟนฟุตบอลเข้ามาบนอัฒจันทร์เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งแฟนฟุตบอลทั้งสองทีมก็เริ่มทยอยเข้าสู่สนาม
ขณะที่บางส่วนก็ยังคงเลือกซื้อสินค้าที่ระลึกจากทั้งสองสโมสร
พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมจากสปอนเซอร์ด้านหน้าสนามนะครับ
ในส่วนของแฟนฟุตบอลเจ้าบ้านได้ขนกองเชียร์มากว่า ห้าสิบ คันรถบัสนะครับ

รวมกับแฟนฟุตบอลในกรุงเทพมหานครบางส่วน
ซึ่งคาดว่าวันนี้นะครับบุรีรำ
จะมีแฟนฟุตบอลเข้ามาชมถึงหลักหมื่นคนนะครับ
ขณะที่แฟนบอลของบึงเกดอังกอร์ก็ไม่น้อยหน้านะครับตามมาเชียร์กันประมาณ ห้าร้อย ชีวิต
ซึ่งบางส่วนก็บินมาจากประเทศกัมพูชา
ครับ ล่าสุดนักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เดินทางมาถึงสนามเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
นำทัพมาโดยเดียโก้หลุยซานโตเจ้าของดาวซันโว รวมทั้งอเล็กซานเดร์กาม่านะครับผู้ฝึกสอนบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบห้า ปีนี้นะครับจัดขึ้นเป็นปีที่สอง
หลังจากปีที่แล้วบิคาเมกบินเหยืองเป็นแชมป์รายการนี้
ส่วนตัวแทนจากไทยที่ได้สิทธิ์แข่งขันเป็นปีแรกนะครับ โดยคัดเลือกทีมจากแชมป์โตโยต้าลีกครับ
ผู้ชนะจะได้รับเงินรางวัล เจ็ดแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สองล้านเจ็ดแสน บาท
ขณะเดียวกันยังมีรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์จะได้รับเงินรางวัล สามพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งแสนแปดพัน บาท
สำหรับบุรีรัมยูเนเต็ดหากสามารถคว้าแชมป์โตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพนะครับ
จะเป็นการคว้าแชมป์รายการที่ สี่ ของปีนี้ และกลายเป็นสโมสรที่ ห้า ของโลกที่คว้า สี่ แชมป์ต่อ หนึ่ง ฤดูกาลได้เป็นครั้งที่ สอง
ต่อจากซานโตสของบราซิล เซาท์ไชน่าของฮ่องกง เอฟ ซี ปอร์โตของโปรตุเกส รวมทั้งบาเยิร์นมิวนิกยอดทีมของเยอรมันครับ